เมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าวไปที่พิศนุโลกคุณผู้ชมจำได้ไหม
ออเดอร์อยู่ใครก็ไม่รู้เอาขวดมาตีศีรษะ
ไม่ได้มีเรื่องอะไรทะเลาะเบาะแว้งกับใครมาก่อนเลยเนี่ยค่ะ
แล้วไปเลย เจ็บเลยนะคะเนี่ยค่ะตีกันแบบงง
คนที่โชคร้ายคนนี้ก็คือนายสุภกิจนะคะไม่รู้ใครก็ไม่รู้มาทำอะไรแบบนี้
ล่าสุดวันนี้ค่ะตำรวจสพเมืองพิศนุโลกได้ตัวแล้วค่ะ
มือดีที่มาพร้อมกับขวดคนนั้นก็คือนายสายชนเทศกุลค่ะ
นายสายชนอายุห้าสิบสองปีมีอาชีพเก็บขวดขาย
ตำรวจเนี่ยไปรวบตัวได้นี่ค่ะตอนที่เก็บขวดอยู่แถวแถวลานจอดรถ
ในวัดพระศรีมหาธาตุหรือวัดใหญ่เนี่ยค่ะคือลุงคนนี้
แกก็ใช้ชีวิตแบบอาศัยนอนตามวัดต่างนะคะแล้วมาสอบถามว่าไปทำเขาทำไม
ลุงบอกอ๋อ เมา แหม่ เมาเบียร์จัดเลยกินไปหกกระป๋อง อืม
เครียดด้วยเครียดเรื่องครอบครัวแล้วก็เลยคุมตัวเองไม่อยู่
ก็เลยตีหัวเขาระบายอารมณ์ไปงั้นแหละเอาลุงทำไมลุงว่าอย่างเงี้ย
เออนะคะก็ยืนยันบอกที่ทำไปเนี่ยเมาขาดสติอย่างเดียว
อยากจะขอโทษรายเดอร์คนนี้ไม่ได้มีเรื่องโกรธแค้นส่วนตัวไม่มีเลยค่ะ
ชื่ออะไรชื่อเล่นอะ กี่ขวด หก หกขวดเลยเหรอ บอก เอาเบียร์หกกระป๋อง
แล้วเรามีเหตุฝังใจกับพวกแก๊ปพวกอะไรไหม แล้วอยู่ดีเขาขวดแก้วไปตีเขาเนี่ย ไม่มีครับ
เครียดเครียด เครียด เครียด ไม่ได้มีเรื่องทะเลาะไม่มีอะไร ไม่มีครับ
มีอยู่ดีเข้าไปตีเขาเฉยๆนะ ยอมรับนะ อยากฝากขอโทษ คนที่เราตีไหม เออ
ลุงก็คงจะต้องเครียดต่อ เมื่อได้คุยกับตำรวจนะคะ เพราะว่าคงจะต้องได้รับข้อหาเพิ่มด้วยนะคะ